อยู่ในโรงศพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีญาติเนี่ยไปร่วมงานศพไปถ่ายภาพหน้าโรงศพปรากฏว่าไม่รู้ขาที่ปรากฏเป็นขาของคนที่นอนในโรงศพหรือเปล่าคุณผู้ชมดูภาพที่เราขีดเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้แล้วกันอะดูซิว่ามันขาใคร ครับ

มันก็มีลักษณะเป็นขาเป็นเท้าเห็นไหม
ที่วงสี่เหลี่ยมสีแดงเอาไว้ให้ดูเนี่ยนะครับ
คนที่เขาเห็นก็บอกว่าเฮ้ยมันหลอนจัง
ภาพนี้ลักษณะเหมือนเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณครับถูกถ่ายด้วยญาติของผู้เสียชีวิต
คนถ่ายเป็นญาติที่เขาบวชให้บวชหน้าไฟเป็นเนร
ภาพนี้จะเห็นเงาดำคล้ายกับขาคนยืนอยู่ข้างโรงศพ
ด้านหลังรูปถ่ายของคนตายนี่แหละ
ตรงนี้นะตรงนี้นะฝั่งนี้นะนี่ฮะนะครับ
นะฮะทีนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่สาราสี่สาราวัดละหารหมู่ห้า
ตำบลสโนลอยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
พบว่าที่สารามีการจัดงานศพให้กับนายนัทไทยเสมาชัยอายุสามสิบห้าปี
เขาประสบเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนท้ายรถยนต์ของคู่กรณี
ทำให้เขาเสียชีวิตตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
สามเณรนัตตพรอายุสามสิบปี
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายแล้วก็บวชหน้าไฟให้กับผู้ตาย
เป็นคนถ่ายภาพติดวิญญาณที่ให้ชมไปเมื่อสักครู่บอกว่า
หลังจากที่ถ่ายรูปหน้าศพมีรุ่นน้องขอดูรูป
แล้วส่งไปให้กันสักพักหนึ่งรุ่นน้องตอบกลับมาว่า
ท่านดูให้ดีสิในรูปภาพมันมีเงาดำคล้ายกับวิญญาณของพี่ที่เขาตายติดมาด้วยนะ
เพ่งดูเออมันคล้ายมันคล้ายจริงครับ
ไม่มีครับ ใช่ครับ ไม่มีเลยนะ แล้วถ่ายกี่กล้องอะ
ถ่ายสองเครื่องครับมีเครื่องเนรเครื่องหนึ่งแล้วก็เครื่องของน้อง
อีกเครื่องหนึ่ง ติดเหมือนกัน ครับ ติดเหมือนกัน
หลอนยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้นะฮะมีญาติผู้เสียชีวิตอีกคนนึง
ชื่อว่าคุณธีรศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยไปเชิญโดยวิญญาณของผู้ตาย
ที่โรงเก็บรถซึ่งเป็นโรงเก็บรถของกลางของสพบางบัวทอง

วันนี้ อันนี้ไปถ่ายที่ไหนมาฮะ โรงพักบางบัวทอง ที่เออโรงพักบางบัวทอง
ถ่ายรูปรถไปคือไปอัญเชิญ เอ่อว่าว่าวันนี้จะเผาแล้วนะใช่ครับ ครับ
แล้วไปถ่ายรูปติดอะไร ไหนอะ ติดเงามาครับ นี่ครับ
ไปให้สุดครับเหมือนผู้ตายเขายังกลัวที่บ้านเป็นห่วงมั้งครับ ครับ
พี่ชายผู้ตายชื่อว่าในเมวันก่อนเนี่ยวันก่อนที่จะเผาศพเนี่ยนอน
หลับหลับตื่นตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นฝัน
ฝันเห็นน้องชายมาบอกว่าผมสบายดีนะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เขาก็เชื่อว่าภาพทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ที่ทุกคนเห็นทุกคนถ่ายติดแล้วตัวเขาฝันเนี่ย
น้องคงจะมาลาทุกคนว่าเขาเนี่ยไปสบายแล้ว
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะครับ